สำหรับข่าวใหญ่คุณผู้ชมที่เราจะต้องให้ความสนใจ
เอาใจช่วยเพราะเราคนไทยด้วยกัน
คนไทยเส้นสงครามแจ้งอพยพนับพันคน
คุณผู้ชมครับกระทรวงการต่างประเทศแถลงยอดผู้เสียชีวิต
อย่างไม่เป็นทางการ สิบสอง ศพนะอย่างไม่เป็นทางการนะ
จริงอยากให้มันหยุดแค่นี้ไม่อยากพูดมากไปกว่านี้แล้วนะ
ได้รับบาดเจ็บเก้าคนแล้วก็ถูกจับเป็นตัวประกันสิบเอ็ดคนครับคุณผู้ชม
ตอนนี้ทำยังไงตัวประกันทำยังไงมีวิธียังไง
คือเราอาจจะไม่สนิทกับปาเลสไตน์เราต้องใช้ทูต
เราต้องใช้ทูตที่เราสนิทแล้วเขาสนิทกับปาเลสไตน์

นายจักรพงศ์แสงมณีครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
แถลงผลการประชุมศูนย์ประสานงานฉุกเฉิน
เพื่อหารือการให้ความช่วยเหลือคนไทยในอิสราเอล
และสถานการณ์ความไม่สงบในอิสราเอล
ว่า มีคนไทยเสียชีวิต สิบสอง ศพครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอะไรคือทั้งนี้ทั้งนั้น
ทั้งนี้ทั้งนั้นข้อมูลที่รายงานนี้เป็นข้อมูลจากนายจ้างที่ยืนยันมา
แต่ยังไม่ใช่จากทางการของรัฐบาลอิสราเอลนะครับ
มีผู้ได้รับบาดเจ็บเพิ่มหนึ่งคนนะครับ
ตอนทีแรกเรารายงานนะฮะตอนแรกแปดใช่ไหม

และมีคนไทยถูกจับเป็นตัวประกัน สิบเอ็ด คน
มีรายงานว่าทางการอิสราเอลช่วยคนไทยส่วนหนึ่งออกมาจากจุดเสี่ยงมาอยู่ในที่ปลอดภัยแล้วนะครับ
โดยที่ประชุมนะครับได้หารือถึงมาตรการอบพยพคนไทยกลับ
ทั้งสรรพกำลังของกองทัพอากาศ แล้วก็สายการบินเอกชนแบบเหมาลำเลยนะครับ
และก็จะจัดหาเที่ยวบินพาณิชย์รับคนไทยกลับ
พบว่ามีคนไทยประสงค์นะประสงค์จะเดินทางกลับประเทศไทยเนี่ย หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด คน นะครับ ค่ะครับ
จากช่วงเช้าเนี่ยมีอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าสิบเก้า คน แล้วก็มีนะครับคนที่เขา ประเมินแล้วว่าเขาอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยคือไม่ขอเดินทางกลับเนี่ยยี่สิบสามคนด้วยกัน
ซึ่งเที่ยวแรกนะครับเที่ยวแรกจะพาผู้ได้รับบาดเจ็บ สิบห้า คนกลับมาก่อน โดยเที่ยวบินพาณิชย์ของอิสราเอล
คาดว่าจะออกมาได้นะครับวันที่สิบเอ็ดตุลาคมถึงประเทศไทยสิบสองตุลาคมนะครับ
เพราะว่าทางการอิสราเอลในตอนนี้เขาไม่อนุญาต คือเรื่องของปิดน่านฟ้าไหมที่ที่ที่ เบิร์ตรายงานไปเมื่อวานนะครับ
คือไม่ได้ปิดแต่เขาเนี่ยยังไม่อนุญาตให้กองทัพหรือเที่ยวบินของเราเนี่ยไปรับเพราะว่าในประเทศเขาเนี่ยมันบริหารจัดการค่อนข้างลำบากเพราะสถานการณ์ไม่ปกติ
ส่วนตัวประกันนะครับกระทรวงการต่างประเทศไม่ได้นิ่งนอนใจอย่างที่เบิร์ตนำเรียนตอนต้น
ประสานนะครับไปยังทูตในหลายประเทศที่มีความสัมพันธ์กับทางปาเลสไตน์นะครับไม่ว่าจะเป็นกัวลาลัมเปอร์ของมาเลเซีย จอร์แดน อียิปต์แล้วก็ ทูตกัวลาลัมเปอร์เนี่ยก็ช่วยแล้วช่วยประสานแจ้งความกังวลของทางการไทยไปแล้วนะครับ เพื่อขอให้ปล่อยตัวนะครับ คนไทยเถอะคนไทยไม่เกี่ยวข้อง คนไทยไปทำงานที่นั่นเฉยๆ ซึ่งมีสัญญาณที่ดีครับ เราใช้ทุกวิ
ที่จะทำให้ประชาชนออกมาจากตรงนั้นให้ได้เร็วที่สุด แต่ด้วยด้วยสถานการณ์ภายในประเทศเขาเองที่มี
ข้อจำกัดเยอะทางท่านทูต พันนภาได้พยายาม จะ
ทุกประเทศเห็นใจประเทศไทยครับที่ที่ได้รับผลกระทบนี้

ไม่แน่ใจเพราะทั้งสี่ประเทศเราเราเราเราได้ประสานงานไป
และท่านทูตทุกประเทศเห็นใจเราหมดครับ
ที่อยากจะให้ช่วยประสานในการปล่อยตัวประกันออกมา
นั่นหมายความว่า สิบสอง ตุลาคมก็คือ วันพฤหัสบดี นี้ เราใช้ทุกวิถี ทางที่จะ ทำให้ ประชาชนออกมาจากตรงนั้
คุณผู้ชมรอเอาใจช่วย
ขอให้มีการพาเที่ยวแรกที่จะพาผู้บาดเจ็บสิบห้าคนเนี่ย
กลับมาได้อย่างราบรื่น ไม่มีปัญหาไม่มีอะไรติดขัดนะครับ ครับครับ
คุณผู้ชมครับนางกาญจนาพัทรโชคอธิบดีกรมสารนิเทศ
โฆษกระทรวงการต่างประเทศระบุว่า
กองทัพอากาศนั้นเตรียมจะไปรับคนไทย
หลังจากได้วันเวลาและเส้นทางที่ชัดเจนแล้ว
ซึ่งต้องขออนุญาตอิสราเอลบินข้ามน่านฟ้า
เพราะมีการวิเคราะห์ว่าสถานการณ์นั้นน่าจะยืดเยื้อครับคุณผู้ชมครับ
ยืนยันว่ารัฐบาลนะครับโดยสถานทูต
จะดูแลสวัสดิภาพและความปลอดภัยของคนไทย
ที่จะให้ความสำคัญสูงสุดและเข้าใจดีในสถานการณ์อันละเอียดอ่อน
จึงต้องระมัดระวังและรอบครอบในการกำหนดท่าทีครับคุณผู้ชมครับ
คุณผู้ชมคะทีนี้เดี๋ยวเราก็ต้องมาดูแหละ
ทั้งเรื่องของตัวเลขที่พี่เบิร์ตบอกว่าจริงก็อยากให้หยุดอยู่เท่านี้
รวมถึงมาตรการต่างในการที่จะช่วยเหลือนะคะ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยทางด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน
ก็มีการแถลงออกมาถึงเรื่องนี้ด้วย
นายพิพัฒน์รัชกิจประการค่ะก็มีการแถลง
กรณีคนไทยเสียชีวิตเพิ่มอีกสองคนเนี่ยนะคะ
เบื้องต้นได้รับการยืนยัน
จากเอกอัครราชทูตที่ปรึกษาฝ่ายแรงงาน
บอกว่าหนึ่งในนั้นน่ะ ไม่ใช่คนไทยนะ
แต่ว่าเป็นชาวจีน แล้วแรงงานไทยที่ติดอยู่ในพื้นที่ที่ไม่สงบ
ได้รับความช่วยเหลือจากทางการอิสราเอลพาเคลื่อนย้ายไปอยู่ในจุดที่ปลอดภัยแล้ว
แต่ก็ยอมรับนะคะว่าการเคลื่อนย้ายค่อนข้างลำบาก
เพราะว่าครั้งหนึ่งอาจจะทำได้แบบ ยี่สิบสามสิบ คน
จนถึงตอนนี้ก็คงจะเคลื่อนย้ายไปแล้วหลายร้อยคนนะคะ
คาดว่าช่วงวันสองวันนี้ค่ะน่าจะพาเคลื่อนย้ายได้ทั้งหมด
แล้วการอพยพแรงงานไทยกลับเนี่ยมีคนประสงค์จะเดินทางกลับ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด ราย
ไม่ประสงค์เดินทางกลับ ยี่สิบสาม ราย แต่เช้านี้ ก็มี เคลื่อนไหวอีกส่วน
แรงงานที่เดินทางกลับกระทรวงแรงงานเขาจะรับประสาน
ถ้าเกิดว่าจะต้องการกลับไปทำงานที่เดิม
สมมุติสมมุติก็คือถ้าสมมติเกิดว่าสถานการณ์ในอิสราเอลทุกอย่างคลี่คลายลง
จะกลับมาอันนี้เขายินดีประสาน
แต่ถ้า เกิดบอกไม่ เอาละถ้าฉันได้กลับไทยได้รอบนี้ก็เป็น ข้อมูลของเมื่อวาน นะครับ วันนี้

อันนี้เขาก็จะประสานหาที่ทำงานที่ประเทศไทยให้นะ
ที่เมื่อวาน มี การ ให้ สัมภาษณ์ไป ในหล งั้น แปลว่าคือก็จะ ดูแลเรื่องเกี่ยวกับการ ทำงาน
ไม่ว่าคุณอยากจะกลับไปทำงานที่อิสราเอล
หรือคุณไม่อยากกลับไป แล้ วจะทำงานที่ไทย ก็ตามเช้า นี้ได้รับการยืนยั
คืออำนวยความสะดวกให้มากเท่าที่สุดมากเท่าที่จะเป็นได้
ใช่ค่ะแรงงานไทยในอิสราเอลมันแบ่งเป็นสองส่วนนะ
ส่วนที่ไปแบบถูกเลย
แบบนี้ก็ผ่านกรมการจัดหางาน
แต่ว่ากลับไม่ได้แม้ว่าจะหมดสัญญาทำงานแล้ว
นี่แหละถึงบอกไงว่าเวลาที่จะไปเดินทางต่างประเทศ
ไปทำงานต่างประเทศถ้าเกิดไปแบบถูกกฎหมาย
อย่างน้อยมันก็จะได้อุ่นใจตรงนี้ด้วย

ถึงแม้ว่าที่ผ่านมาคุณอาจจะไปไม่ถูก
แล้วกลับมาไทยยังไม่ได้
แต่จากเหตุการณ์นี้จะช่วยประสานกลับมาทั้งหมดเลยนะ จากที่เมื่อวานมีการให้สัมภาษณ์ไปนะครับในหลายๆภาคส่วน ว่ามีคนไทยเสียชีวิตแล้วสองท่านเช้านี้ได้รับการยืนยันอย่างน้อย
ท่านว่าไม่ใช่คนไทยเป็นชาวจีน เป็นข้อมูลที่ดีเล็กๆ แต่ก็ถือว่าเป็นการสร้างความสบายใจและสร้างความมั่นใจให้กับญาติๆที่หลอกในกระทรวงแรงงาน เราจะพยายามถึงที่สุด
ว่าเมื่อพวกท่านกลับมาแล้วทุกสิ่งทุกอย่างสงบเรียบร้อย

เพื่อเอาพวกท่านกลับไปทำงานเหมือนเดิม
ถ้าในประเทศเดิมไม่ได้ก็พยายามจะหาประเทศอื่น
คืออย่างนี้คุณผู้ชมเราก็เข้าใจนะ
คือบางคน ไป แล้วเนี่ยเสีย ค่าดำเนินค่าดำเนินการค่าอะไร ไปแล้วไม่ทันกับ เหตุการณ์นะครับ ผม มั่นใจว่า ต้องมีการถามเรื่อง คือวัน นี้นะค
คราวนี้คือมันอยู่ไม่ครบสัญญาแล้วล่ะ
พอมันเกิด สถานการณ์ แบบนี้ก็ บางทีก็ รู้สึกว่า เมื่อวานนี้ ก็เป็นข้อมูล
อยากจะสู้ต่ออยากจะลองต่อเดี๋ยวเผื่อว่าสถานการณ์มันดีขึ้น

ก็ขอให้นะครับ ประเมินสถานการณ์ให้ดี
ประเมินสถานการณ์ให้ดีนะครับว่าสถานการณ์ที่หน้างานท่าน
ที่ท่านอยู่น่ะมันเป็นอย่างไรนะครับ

ก็ประกาศปิดให้บริการกงศูนย์

ว่าจะเป็นหนังสือเดินทางทะเบียนราช
บัตรประชาชนการตรวจลงตราต่าง
ตั้งแต่เมื่อวานนะคุณผู้ชมจันทร์ที่เก้าตุลาเป็นต้นไป
เพราะอะไรล่ะสถานการณ์ความไม่สงบในอิสราเอลไง
เดี๋ยวจะปิดจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย
เพราะว่าณตอนนี้เอาจริงเจ้าหน้าที่ในสถานเอกอัครราชทูตไทยนะกรุงเทลอาวีฟเองเนี่ย
ภารกิจหลักเลยก็คือการช่วยเหลือ ประสานงานคนไทยทุกคนนะครับ
ให้กลับไทยโดยสวัสดิภาพ
เดี๋ยวรอติดตามกันด้วยนะคะ ฮะ